โจรชุกชุมจริงจริงนี่ฉะเชิงเซาตรงนี้คือร้านชา
ไข่มุกชานมไข่มุกนะครับเดี๋ยวดูนะฮะมีคนร้าย
ขี่จักรยานยนต์มากันสองคนนะครับ แล้วคนที่ซ้อนท้าย
ลงมาเนี่ยใช้เวลาแค่ สิบเอ็ดวินาทีจอดรถเดินลงมา
หยิบกระทะ ฟืดนี่ดูหน่อยนึงแล้วเอาไปเลยนะครับ
เป็นกระทะทองเหลืองนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะแล้วก็ไปเลยนะ
ไม่รู้ว่าตั้งใจมาเอากระทะโดยเฉพาะหรือเปล่าหรือว่ามาถึงแล้วเจอแล้วหยิบง่ายแล้วเอาไปเลยนะ
แต่เอาไปขายได้แน่แน่อาจจะได้กี่ร้อยก็แล้วแต่แต่เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โห
อย่างนี้ไม่ไหวมันซ้ำเติมกันไป ซ้ำเติมกันเกินไปคือตอนนี้ทำมาค้าขายก็ไม่ใช่ว่าจะขายดีอะไรมากนัก
แล้วมาเอาไปอีกอย่างมากคุณจะขายได้สักเท่าไหร่ นะสามร้อยห้าร้อย อืม
แต่กระทะทองเหลืองกว่าเขาจะไปซื้อใหม่เนี่ยใบหนึ่งก็โอ้โหมันราคามันมากกว่านั้นนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เก้าโมงเช้านะครับแถวแถวพื้นที่ตะบนบางสมัครอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ตรงนี้เป็นบ้านนะเจ้าของบ้านชื่อนายคำรณอายุห้าสิบสี่ปีบอกว่ามารู้ว่ากระทะหายก็ตอนที่จะเดินมาหยิบ
แล้วไม่เห็นกระทะเปิดกล้องวงจรปิดดูเนี่ยถึงเห็นคนร้ายคาดว่าเป็นวัยรุ่นแถวนี้นี่แหละ
กระทะทองเหลืองแบบนี้เนี่ย เขาจะเอาไว้ทำขนมกัน อย่างคุณคำรณเนี่ยเขาขายชานมไข่มุกนะครับ
เพราะฉะนั้น กระทะทองเหลืองเนี่ยจะเอาไว้เคี่ยวไข่มุก อ่าเขาก็จะไว้ทำพวกขนมวงขนมหวาน
กระทะทองเหลืองอะเนี่ยมาเอาไว้ซะแล้วครับ
กระทะทองเหลืองครับ ต้มไอชาไข่มุก ใช่ที่เราขายพวกกาแฟพวกไข่มุก เอาไว้ทำอะไรครับ ชาไข่มุก
พวกไอ้พวกผลไม้ปั่นน่ะซื้อมารวมๆสองพันพันแปดบาท
แล้วอย่างนี้เอาไปขายไม่รู้ได้สัก น่าจะขายได้ห้าร้อยหกร้อยแต่ขายคนเอานะขายง่ายๆนะ
อยากให้เอามาคืนไหม อยากให้เอามาคืนครับ เราก็ไม่เราก็ไม่ไม่ไม่เอาฟาร์มนะครับเอามาคืน อืม
ก็ไปแกะรอยได้กล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติมนะครับ
สองคนนี้นะฮะทางเจ้าของกระทะบอกว่ายังไงเอามาคืนเถอะเดี๋ยวจะไม่แจ้งความ
คือเขาไปซื้อใหม่เนี่ยมันหลักพันคุณเอาไปขายก็อย่างมากก็หลักร้อยค่ะ
กระทะลักษณะแบบนี้ที่ใช้ทำขนมราคาสูงนะคะใช่ฮะถ้าไปซื้อใหม่คือราคาแพงเลยอะ
เพราะมันเป็นกระทะทองเหลือง แล้วเขาไม่มีเขี้ยวไข่มุกเขาแล้วตอนนี้ ใช่
ซื้อใหม่มันก็ทุนร้อนทั้งนั้นใช่ไหม น่าเห็นใจผู้เสียหายมากค่ะ
แต่ว่ายังไงถ้าวันนี้พรุ่งนี้ไม่มาก็ผมว่าพี่คำรณก็แจ้งความเลยแล้วกัน
นะหลักฐานพอมีแบบนี้ตำรวจคงจะไล่จับได้แล้วฮะ

ใช่จะได้ไม่ไปก่อเหตุที่อื่นอีก